เพิ่งชั่งเมื่อช่วงเย็นนะครับ
คือพอไปผ่านปากซอยสุขุมวิทย์หกสิบสี่ทับหนึ่ง
เขามีช่วงที่เป็นท่อที่จะเอาไว้ทำงานเรื่องของสายไฟฟ้าลงดิน ค่ะ
เอาแผ่นปูนซีเมนใหญ่มาปิดเอาไว้แต่เอาไม่อยู่นะฮะ
นี่ช่วงเย็นเป็นภาพช่วงที่มีการชั่งน้ำหนักนะฮะ
เอาเครื่องชั่งน้ำหนักเนี่ยมาชั่งนะครับ
ปกติจะเป็นรถที่ขับเคลื่อนขึ้นไป

อันนี้ต้องใช้รถเนี่ยมายกแล้วก็เอาแผ่นเนี่ยไปลองแล้วก็ชั่ง
เพราะว่ารถเนี่ยมันขับไม่ได้

น้ำหนักต้องไม่เกินยี่สิบห้าตันนะฮะรถบรรทุก
แบกน้ำหนักในกรุงเทพเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าน้ำหนักรวมเนี่ยชั่งได้นะฮะคันนี้ สามสิบเจ็ดจุดสี่ห้า ตัน
เกินมาสิบสองตันกว่า
แบ่งเป็นวัดจากล้อหน้าคู่หน้าเนี่ยนะฮะ
วัดได้ ห้าจุดหนึ่ง ตัน
คู่กลางนี่ สิบหกจุดสี่ ตัน
แล้วก็ล้อคู่หลังสุด สิบห้าจุดเก้า ตัน อืม
รวม สามสิบเจ็ดจุดสี่ห้า ตัน นะฮะ
ก็มีทั้งตำรวจนครบานห้าตำรวจทางหลวงนะครับ
กรมการขนส่งทางบกสนพระขนง

สกเขตพระขนงฝ่ายโยธาเขตพระขนง
ที่มาดูการชั่งน้ำหนักในครั้งนี้ด้วย
เพื่อจะได้ชัดเจนไปว่าบรรทุกน้ำหนักเกินใช่ไหม
บรรทุกคันนี้น่าจะบรรทุกน้ำหนักมากกว่านี้นะฮะ ค่ะ
ผลออาจจะถึงหกสิบตันด้วยซ้ำ
ดินโครนเนี่ยมันไหลทะลักลงไปที่ท่อด้านล่างนี่อีกเต็มเลย

อ่าแล้วไหนจะมาดูดน้ำมันออกไปเมื่อคืนนี้อีกนะครับ
แต่เอาเป็นว่ายังไงก็น้ำหนักเกินนะฮะ ฟังทางเจ้าหน้าที่ของกรมทางหลวงหน่อยนะครับ
การชั่งแล้วน้ำหนักจะ สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ กิโล ซึ่งเกินกฎหมายกำหนดไป อ่า หนึ่ง สิบสอง สิบสองตัน สี่ร้อยห้าสิบ กิโลนะครับ
ก็มีส่วนทำให้ถนนเสียหายได้ครับผม อ่าตอนนี้ตำรวจได้แจ้งข้อหาดำเนินคดีนะครับ
กับคนขับรถบรรทุกคันที่เกิดเหตุแล้วนะฮะตอนนี้ตั้งไว้สองข้อหานะครับทุกผู้ชมครับ
ก็คือหนึ่งขับรถโดยประมาททำลายทรัพย์สินทำให้ผู้อื่นถึงแก่การบาดเจ็บร่างกาย
แล้วก็ข้อหาที่สองนะครับขับรถบรรทุกเกินกว่า น้ำหนักเกินกว่ากฎหมายที่กำหนดนะฮะ
ขับรถบรรทุกเกินกว่ากฎหมายที่กำหนดก็คือเกินกว่ายี่สิบห้าตันนะครับ
ก็จะมีการยึดรถบรรทุกเอาไว้ตามกฎหมายนะฮะ
เดี๋ยวต้องส่งเรื่องให้ศาลด้วยนะครับ
เรื่องการไปดูดน้ำมันออกจากรถเมื่อคืนนี้นะครับ เจ้าหน้าที่บอก
ต่อให้เอาออกไม่เอาออกเนี่ยยังไงน้ำหนักมันก็เกินอยู่ดีนั่นแหละ แล้วมาเอาไปนี่แกลลอนอย่างใหญ่นะคะพี่อุ๋ย อ่าแต่ทีเนี้ยมีอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องสติ๊กเกอร์ อ่า
ค่ะนะฮะคือทางตัวของเจ้าของรถบรรทุกนะฮะ
เขาบอกว่าเขาชื่อบิ๊กก็ติดไว้เพื่อให้รู้ว่าเป็นรถของตัวเขาเอง
ในการเข้าออกแคมป์คนงาน
แต่คนขับเขาเขาไม่ได้ชื่อบิ๊กนะ
คนขับก็ชื่อชื่อบอลเรื่อยนี่แหละเนี่ย

เรื่องนี้ทางตำรวจบอกว่าตำรวจยังไม่ได้ปักใจเชื่อทั้งหมดนะครับ
เดี๋ยวต้องมีการสอบสวนขยายผลอีกครั้งหนึ่ง

ผมเชื่อว่าไม่มีผลต่อคดีเพราะน้ำหนักมันเกินอยู่แล้วนะครับ
สิ่งที่เราต้องการคือน้ำหนักของการบรรทุกเนี่ยเกินหรือไม่เกินแค่นั้นเอง
ได้ข้อมูลจากทางคุณบิ๊กและผู้ขับขี่เนี่ยว่า
เป็นสติ๊กเกอร์ที่ทำเพื่อแสดงว่าเป็นรถของเขา

จะสามารถทำได้เมื่อเป็นสติ๊กเกอร์นี้เท่านั้นนะครับแต่ว่าเราจะไม่เชื่อซะทีเดียวนะครับ
ยังมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่ามีเรื่องของส่วยสติ๊กเกอร์เข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่าประมาณนี้ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยเขาอยากให้ตรวจสอบไม่ใช่แค่ว่าคันนี้ว่าน้ำหนักเกินหรือไม่เกินมันเกินแน่ๆเนี่ยฮะ
เขาอยากจะรู้ว่ามันใช่สวยสติ๊กเกอร์ไหมเพราะถ้าใช่จริงเนี่ยแสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีการบรรทุกน้ำหนักเกินมาอีกกี่ครั้งกี่หน แล้วมีอีกกี่คัน ใช่
หรือสุดท้ายอาจจะเป็นสติ๊กเกอร์เพื่อผ่านเข้าออกแคมป์คนงานเขาจริงๆก็ได้ เดี๋ยวรอการสอบสวนของตำรวจเขานะครับ
โตโต้บอกว่าคาดการณ์ไว้อยู่แล้วว่าคงบรรทุกน้ำหนักเกิน
แต่ว่าอยากให้มีการชั่งน้ำหนักจะได้ชัดเจนนะครับ
จริงๆก็สังคมก็ตั้งคำถามกันเยอะนะครับว่า
แท้จริงแล้วเจ้าหน้าที่กำลังประวิงเวลาหรือไม่
เพื่อให้น้ำหนักรถหรือน้ำหนักของดินที่มีน้ำน้ำอยู่ผสมเนี่ยระเหยออกไปก่อน
คือโตโต้เนี่ยเขาไปตามตอนบ่ายแต่เจ้าหน้าที่บอกเดี๋ยวต้องชั่งตอนเย็น

แต่เจ้าหน้าที่ก็อธิบายเรียบร้อยแล้วเขาเข้าใจกันชัดเจนแล้ว
เพราะว่าเขาต้องไปเอาเครื่องช่ำน้ำหนักมาก่อน
แล้วต้องรอให้ซ่อมล้อคู่หน้าก่อน
ถามว่าทำไมต้องซ่อมเพราะว่าตอนที่ตกตกท่อไปที่ว่าหลุมมันซุดลงไปอะ
ล้อคู่หน้าพังเสียหายถ้าไม่ซ่อมเนี่ย มันไม่สามารถบรรทุกน้ำ ชั่งน้ำหนักได้
คือมันจะวางเอาไป มันต้องดูนั่งหน้ากลางหลังเลย

ไอ้วิ่งได้เนี่ยมันวิ่งไม่ได้อยู่แล้วรถมันเสียไปแล้ว
ก็ใช้รถเครนมายกแล้วก็สอดเครื่องเข้าไปแล้วก็ชั่งทีละจุดทีละจุด

วันนี้ผู้ว่ากอทมครับอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์

บอกว่าบ่อที่เจาะเอาไว้เนี่ยเป็นบ่อสำหรับการนำสายไฟฟ้าลงดิน

ซึ่งในพื้นที่กรุงเทพมหานครมีบ่อแบบนี้แปดร้อยเจ็ดสิบเก้าบ่อ
เฉพาะเส้นสุขุมวิทย์เนี่ยสามสิบเจ็ดบ่อ
ความรับผิดชอบเนี่ยจะเป็นความรับผิดชอบของทางการไฟฟ้านครหลวงกฟนนะฮะ
คือกลางคืนเนี่ยเขาก็จะเปิดซีเมนที่ปิดปากบ่อเอาไว้ ค่ะ

แต่รถบรรทุกที่ผ่านมาเนี่ยไอ้คันนั้นเมื่อวานเนี่ย
พลุบลงไปอะอาจารย์ชัชชาติบอกต้องไปดูว่า
เป็นเพราะว่าซีเมนต่างที่ปิดบ่อเนี่ยไม่ได้มาตรฐาน
หรือว่ารถบรรทุกเนี่ยบรรทุกน้ำหนักเกิน
ซึ่งตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วว่าบรรทุกน้ำหนักเกินค่ะนี่นะฮะ
ลักษณะของบ่อก็เส้นผ่าศูนย์กลางเจ็ดเมตรลึกสิบห้าเมตรนะฮะ
ใช้แผ่นปูนขนาดสี่คูณสี่เมตรหนาสิบนิ้วสี่แผ่นปิดปากบ่อ
โดยจะมีคานขนาดหกเมตรเนี่ยเป็นตัวรองรับน้ำหนักนะครับแบบนี้นะฮะ
เรายังพบว่ารถคันนี้เนี่ย หากนับจากข้อมูลที่ได้มามีทั้งหมดสามวัน
ทั้งสามวันพบว่าบรรทุกเกินทุกวันนะฮะ
หัวรถก็ติดป้ายตอนนั้นเนี่ยเสียอังเปล่า
กรกฎาคมบรรทุก หกสิบเอ็ดจุดสี่ ตัน
บนหัวรถก็ยังเป็นเสียอังเปล่า แล้วก็เกิดเหตุล่าสุดเมื่อวาน
ชั่งน้ำหนักวันนี้ สามสิบเจ็ดจุดสี่ห้า ตันแต่หัวรถเนี่ย ติดข้อความคำว่า
เสียบิ๊ก แต่คนขับบอกขับรถให้เสียบิ๊กมาเก้าปีแล้ว คือวัน
อาจารย์ชัดชาติที่แถลงก็บอกว่าหลังจากเกิดเหตุเมื่อวาน
ก็เลยเอาข้อมูลไปให้ ทีมวิจัยที่กำลังทำเรื่องของการระบบ
ในการตรวจวัดเนี่ยเพราะว่ากรุงเทพไม่สามารถมีด่านด่านชั่งน้ำหนัก
ได้ พื้นที่มันโอ้โหไม่ไม่อำนวยความสะดวกไม่เอื้อประโยชน์ไม่เอื้อให้ให้มีด่าน ค่ะใช่ค่ะ
ลองตรวจจับรถบรรทุกที่วิ่งผ่าน เพื่อจะบอกว่าคันไหนเกินไม่เกิน
ส่งทะเบียนคันเมื่อวานไปให้ทีมนี้เขาดูเขาบอกอุ้ยนี่
เมื่อกรกฎาคมสิบสองกรกฎาคมคันนี้เลยทะเบียนนี้เลย อ๋อเหรอ
เคยผ่านแล้ววัดได้หกสิบเอ็ดตัน นี่ไงเห็นไหม นี่ ฮะ หกสิบเอ็ด
อ่าแต่ว่ามันยังไม่ใช่กฎหมายมันเป็นแค่ระบบ เอ ไอ ที่
ทดลองวิจัยกันอยู่ก็เลยยังไปเอาผิดอะไรตอนนั้นไม่ได้
เดี๋ยวภายในสิ้นปีนี้อาจารย์ชัชชาติบอกจะมีสิบ
จุดทั่วกรุงเทพ จะเป็นระบบ เอ ไอ ที่กำลังทำงานวิจัยกัน
อยู่อะจะตั้งไว้ทั่วกรุงเทพแล้วปีหน้าจะตั้งให้เยอะ
อีกเพราะมันไม่มีไม่มีด่านวัดไงในกรุงเทพอะ
เข้าใจค่ะ ก็เหมือนกับเราขับรถฝ่าไฟแดงแล้วเขา
มีกล้องวงจรปิดจับอะ อ่าเนี่ยเดี๋ยวรถบรรทุกน้ำ
หนักเกินเนี่ยเขาจะใช้ระบบนี้เข้ามา คุณวิโรจน์ลักษณะ
อดีศรนะฮะสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล บอกว่าวันนี้
มันไม่ใช่แค่เรื่องไม่ใช่แค่เรื่องน้ำหนักเกินแต่มันเป็น
ปัญหาที่แวดวงตำรวจถูกตั้งข้อสงสัยอีกครั้ง ทำให้ขาด
ความไว้เนื้อเชื่อใจกับภาคจากภาคประชาชน สุดท้าย
เนี่ยมันคือเรื่องของความปลอดภัยต่อระบบสาธารณะและ
การออกแบบความแข็งแรงของบ่อ ที่กรฟนรับผิดชอบ
ว่ามีความแข็งแรงมากน้อยเพียงใด
ใดถ้าคุณปล่อยให้รถบรรทุกน้ำหนักเกินพิกัดเข้ามาเนี่ย
นะครับบนถนนในกรุงเทพมหานครกับหลุมบ่อเนี่ยที่อยู่
โครงการที่ต้องเอาสายไฟฟ้าลงดินอยู่เจ็ดร้อยกว่าแห่ง
แล้วพร้อมที่จะซุดตัวได้ตลอดเวลาเราเราไม่รู้สึก
ว่ามันเกิดถี่เกินไปแล้วอะครับ แล้วผมตั้งคำถาม
ว่าหลุมนั้นลึกขนาดไหนนะผมว่าทุกท่านคงคเนได้อยู่
เพราะมันเป็นหลุมที่ใช้ร้อย สายไฟใต้ดินเนี่ย
มันลึกมากนะเอาง่ายๆถ้าเกิด เกิดตกลงไปก็คือตายแน่นอน
มันไม่ใช่แค่เรื่องของรถบรรทุกน้ำหนักเกินนะ มันเป็น
เรื่องของความจำเป็นที่ต้องปฏิรูปตำรวจครับ ลึกสิบห้า
เมตรนะฮะท่านผู้ชมครับล่าสุดนะฮะเรื่องของสติ๊กเกอร์บนรถ
บรรทุกเนี่ยนี่ฮะดาวตัวบีอย่างเงี้ยนะครับคุณอภิชาติ
ไพรรุ่งเรืองนะครับประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศ
ไทย แล้วก็เป็นอนุกรรมธิการด้านคมนาคมสภาผู้แทนราษฎรด้วย
ตั้งมาเพื่อแก้ปัญหาสวยรถบรรทุกนะครับคุณอภิชาติ
ยืนยันกับเรานะฮะว่ารูปดาวเขียว มีอักษรตัว บี เนี่ยเป็น
สติ๊กเกอร์ที่เป็นสวยสติ๊กเกอร์ มีการจ่ายเงินเพื่อให้บรรทุก
น้ำหนักเกินได้ในกรุงเทพมีคนดูแลสวยสติ๊กเกอร์อยู่สาม
กลุ่ม คุณอภิชาติบอกว่าหนึ่งในนั้นคือกลุ่มของเจ้าของ
สติ๊กเกอร์ที่ติดหน้ารถบรรทุกคันนี้ ที่ผ่านมามีรถบรรทุก
น้ำหนักมากกว่าคันนี้อีกบางคันบรรทุกเป็นร้อยตันก็มี

เป็นคนในวงการมีสี
กล้ามาวิ่งในกรุงเทพมหานครนะก็ถือว่าเขาก็ต้องมีเส้นสายดีพอสมควร ถ้าไม่มี บีบิ๊กนี่รายใหญ่ไหมถือว่าเป็นเป็น เป็นเจ้าของพื้นที่ ก็ใหญ่ฮะ
ในฐานะเป็นผู้รับเหมารายใหญ่แต่จะใหญ่แบบไหน
เราไม่รู้นะครับ คนที่อยู่เบื้องหลังน่ะระดับใหญ่ที่คุณคาดคิดไม่ถึงแล้วกัน แต่ผมพูดไม่ได้ ในวงการกากีนะ มันมีทั้งกากีสีเขียว คุณก็เลือกเอาแล้วกัน อ๋อแสดงว่าน่าจะเป็นสีเขียวมากกว่า ไม่ตอบเลยอย่างนี้ ล่าสุดนะฮะคุณอภิชาติ

แนะนำว่าถ้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะแก้ปัญหาจริงจัง
มีด่านช่างน้ำหนักของทางด่วนอยู่
แต่ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเลือกรับเงินมากกว่ากวดขันแก้ไขปัญหา
ก็เลยฝากบอกชาวกรุงเทพนะครับ
หากเห็นรถลักษณะแบบนี้ในกรุงเทพเนี่ย
ให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าบรรทุกน้ำหนักเกิน เรื่องนี้แหละ นะ ก็มันแก้ไม่ได้หรอกสเปคของถนนในกรุงเทพกับข้างนอกมันต่างกันเพราะนั้นก็ตรงนี้ก็อยากจะบอกไปยังประชาชนทั่วไปนะถ้า เจอรถในลักษณะนี้ คุณก็ต้องคาดการณ์ไว้ก่อนแล้วว่าเป็นรถที่
คือคุณอภิ ชาติไพร รุ่งเรืองเนี่ยเป็นประธานสหพันธ์การ ขนส่งทางบกแห่ง ประเทศไทยสเป คของมัน เทียบกับข้างนอก

กิจการรถบรรทุกอยู่อยู่ในสหพันธ์ด้วย
คำถามคืออ้าว แล้ว ทำไมก็ ก็ รถบรรทุก ไปติดสวยสติ๊กเกอร์คุณก็ต้องคาดการณ์ไว้ ก่อนแล้ว ครับว่า
แล้วทำไมถึงออกมาให้ข้อมูลกับทางสสพรรคก้าวไกลคุณวิโรจน์ในตอนนั้น
ให้จัดการเรื่องสวยสติ๊กเกอร์
เพราะมันมีคนที่เขาไม่อยากซื้อสติ๊กเกอร์
ไอ้คนที่ซื้อสติ๊กเกอร์เพื่อจ่ายสวยเนี่ยมันมี

แล้วเขาทำแบบถูกต้องตามกฎหมายเป๊ะ

เพราะพวกนี้พอมีสติ๊กเกอร์บรรทุกน้ำหนักเกินได้
ก็วิ่งเที่ยวได้น้อยกว่าทำงานได้เร็วกว่า
แล้วพอพวกเขาทำถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย

เพราะบรรทุกตามกฎหมายมันบรรทุกได้เที่ยวน้อยกว่า
อย่างนี้เขาก็เลยต้องออกมาเรียกร้อง
ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับคุณเศรษฐาทวีสินนะครับ
บอกว่าทราบเรื่องนี้ละเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย

ที่ลงไปตรงนี้เนี่ยนะฮะที่สุขุมวิทเนี่ย เดี๋ยว
จะเร่งแก้ปัญหาแต่ต้องบูรณาการกับหลายหน่วยงาน เมื่อคืนไม่ได้มีคุยกันเรื่องนี้นะครับก็แต่ว่าทราบรับทราบปัญหาเรื่องการน้ำหนักเกิน นะครับก็ต้องประสานงานกระทรวง
เดียวนะครับเราเองเราให้ความสำคัญกับทุกๆปัญหา แล้วก็จะพยายามแก้ไขปัญหาอย่างบูรณาการ อย่างที่บอกไม่อยากให้เกิดพอมีปัญหาขึ้นมา
แล้วก็มาแก้แก้แล้วก็ลืมนะครับ
ก็มีการตอกย้ำไปตลอดเวลาครับนะครับ